ถ้าพร้อมแล้วบอกนะทุกคน พร้อมเนาะโอเค พูดถึงงานวันนี้ที่จะจัด
ขึ้นตอนเย็นตื่นเต้นไหมครับ แมท

ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆ
ก็เอ่อเป็นวันที่คิดว่าเราจัดเตรียมได้ดีที่สุดแล้ว
แล้วก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นมากๆ
ตอนนี้ เมื่อคืนนอนหลับไหมครับ เอ อก็นอนหลับนะครับแต่ ก็
ก็ มันมันมีความกังวลนิดนึงคือกลัวว่าวันนี้ฝนจะตก
ใช่เพราะว่าเราจัดที่เอ่อกลางชายหาดด้วย
ที่ผ่านมาคือพายุเข้าแบบว่าฝนตกทุกวันเลยอะค่ะ

ยอมเสี่ยงจะจัดแบบริมทะเล เออ ในฤดู นี้ ทำไม คะ

เราเจอกันที่ทะเลอะค่ะ

แล้วก็รู้สึกว่าถ้าถ้าได้จัดที่ทะเล
มันจะเป็นแบบเป็นความฝันเลย

ขอพรนะคะบอกว่าพระเจ้า

แบบอ่อนๆนะฮะ ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็ เป็นโทนแบบสวรรค์ ใช่การตกแต่งประดับก็จะเหมือนอยู่บน
เหมือนว่าทุกคนมาที่สวรรค์กันครับ แล้วก็

นะครับ อืม การประกาศแต่งงานของเราสองคนค่อนข้างจะ รวดเร็วบางคนมองว่าฟ้าแลบมาก ปุบ
รับโชคเลย แลบไหม
กูปากรับโชคเลย

สำหรับแนทนะคะ ถามว่าเร็วไหมมันก็อาจจะเร็วค่ะ
แต่ว่าหนูว่าพี่เขาให้เกียรติหนูกับครอบครัวมาก ๆ เลยค่ะ
คือ หนูใฝ่ฝันมาแต่เด็กว่า
อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็ อยากมีครอบครัวที่น่ารัก อยากมีสามีที่ดี แล้วก็
อยากที่จะแต่งงานมานานแล้วเป็นความฝันตั้งแต่เด็กเลยอะค่ะแล้วก็
พอมาวันนี้เหมือนเหมือนแบบ พระเจ้าตอบคำอธิษฐาน ไวมากๆเลยทุกอย่างมัน มันเร็วไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็ดีใจมากๆที่ ได้มาเจอพี่เป๊ก เขาเหมือน เหมือนพระเจ้าส่งมาเลยค่ะ
แนทรู้สึกว่า พี่เขาเป็นคนดีแล้วก็ทำให้ชีวิตของของแนทกลายเป็นแบบสีขาว เป็นแสงสว่าง

ก็ ดีใจม
ว่า เร็วไม่เร็วมันอยู่ที่ว่าเจอคนที่ใช่หรือเปล่า
มันไม่ต้องปรับอะไรเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมอยากให้เกียรติเขามากๆ แล้วก็ไม่อยาก

คบไปเรื่อยๆแล้วไม่มี จุดหมาย

กับคนนี้แล้วก็อยากจะบอกเขาเลยว่า
อยากใช้ชีวิตด้วย
จนเอ่อ จนลมหาย
ใจสุดท้ายจริงๆ แล้วนัทล่ะคะระยะเวลา
จริงเรามีเวลาเรียนรู้กันไปอีกทั้งชีวิตเลย
ค่ะ ใช่ไหมคะ
ยังมีเวลาอีกตั้งเยอะแยะที่เราจะได้อยู่ด้วยกันได้ศึกษากัน

ต้นนะคะอืม อย่างคุณพ่อล่ะคะ

คือตอนแรกต้องบอกอย่างนี้ฮะคือ
หลายๆคนก็บอกว่าคุณพ่อแนทเอ่อเขาเรียกอะไรโหด แล้วก็ดุใช่ไหมฮะ
ตอนแรกก็เกรงๆครับ แต่ก็ พอไปเจอจริง ๆ แล้วคุณพ่อไม่ได้ ดุแล้วก็ไม่ได้โหดอะไรเลยครับ
คุณพ่อเป็นเป็นที่ดีมากๆที่แบบดูแลน้องได้ดีมากคือผมไม่รู้ว่าผมจะดูแลได้ดีเท่าคุณพ่อหรือเปล่า
แต่ก็จะดูแลให้ดีที่สุด
แล้วก็สิ่งที่ผมไป เรียกว่าเข้ากับคุณพ่อได้ก็คือว่า ผมมีอย่างเดียวคือผมมีความจริงใจแล้วก็ ไม่ได้โกหกไม่ได้หลอกแล้วก็ ต้องการจะดูแลน้องเขาจริงๆ
ผมว่าพ่อเขาคงมองมองเห็นในความรู้สึกของผมจริงๆฮะ
ครับตัวคุณพ่อเองได้ฝากฝังอะไรน้อง

นะ
แล้วเราตอบกลับคุณพ่อว่าไงบ้างคะให้คำสัญสัญญายังไงไปบ้าง

คือคุยในเรื่องของว่าคือผมไม่อยากคบไป
แล้ว แล้วไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยครับคือคือ
แต่งงานเลยแต่ถ้า เรา เข้ากันไม่ได้หรือว่ามี
อะไรที่แบบไม่เหมือนกันแล้วเรารู้สึกรับกันไม่ได้ก็คงแบบเป็นเพื่อนดีกว่า แล้ว

ให้เกียรติน้องเขาแล้วก็บอกคุณพ่อว่า

วันวันที่วันที่เป๊กขอ ขอแต่งงานนะคะวันนั้นเราตอบรับเขายังไงบ้าง เซอร์ไพรส์ไหม อืมก็เซอร์ไพรส์มาก

เราไม่คิดมาก่อนว่าว่าวันหนึ่งจะได้แต่งงาน

มันก็เป็นอะไรที่ เกินความคาดหมายของแมทมากๆเงี้ย
พอพอมารู้ก็ตกใจมากแต่ก็มันเป็นความรู้สึกดีใจมากกว่า

ดีใจค่ะ ผ่านวันเกิดมาด้วยเห็นบอกว่าเป็นของขวัญวันเกิดของเราเอง
อยากแต่งช่วงวันเกิดจะได้เป็นเหมือนแบบว่า เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ในช่วงวันเกิดเลย คือ
คือที่จริงต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เราก็กังวลเรื่องเรื่องช่วงเวลาแล้วก็ ฟ้าฝนอะไรเงี้ยครับ อืม
ว่าจะแต่งช่วงไหนดีเพราะว่าก็มีพายุเข้า
แต่ก็ขอพระเจ้าแล้ว แล้วก็ขอแต่งใกล้ๆวันเกิดเลยแล้ว
กัน ใช่ การที่เป๊กอายุสิบเก้าใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ผมว่ามันอยู่ที่ความพร้อม ผมว่าบางคนอายุ ยี่สิบห้า แต่ก็แต่งงานก็มีฮะ
อยู่ที่ความพร้อมว่าเราพร้อมที่จะดูแลน้องเขาจนลมหายใจสุดท้ายหรือเปล่า
ถ้าพร้อมผมว่าก็อายุไม่สำคัญครับ
พูดถึงหนังสั้นหน่อยได้ไหมคะ ได้ครับ

เวียดนามเป็นยัง ไงบ้าง อ๋อ
ได้ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราไปเอ่อที่เกาหลีเนี่ยเราอยากจะแค่ไปถ่ายรูปแบบเขาเรียกเป็นเป็นความทรงจำดีๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เขาก็ เอ่อในเมื่อนี่เป็นนางเอก นี่ก็เคยเป็นพระเอกทำไมเราไม่ทำหนังกันเลย

วัน เขาก็เลยคิดพล็อตเรื่องในในเครื่องบินเลย แล้วก็แล้วก็ถ่ายทำกันเลย
สรุปว่า วันที่ไปเกาหลีเนี่ยแทนที่จะไปพักผ่อนคือนอนกันแค่วันละประมาณห้าชั่วโมง คือถ่ายกันทั้งวันเลย
ก็เป็นหนังที่เอ่อเป็นเรื่องราวความรักนะครับ ที่เราเจอกันได้ยังไง เพราะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วก็เป็นหนังที่ต้องบอกว่า แนทเขาเคยบอกว่าอยากอยากเล่นละครกับผม
ผมบอกผมเลิกเล่นละครผมเลิกถ่ายละครแล้ว ก็ถูกใจน้องเขาเลย
ใช่ ใช่ ใจเจ้าสาวยังไงบ้างคะกับหนังสั้นเรื่องนี้ คือ
เราเล่นละครอยู่ทุกวันอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเออพี่เขาหล่อมากเขาขึ้นกล้องมากเลย
แล้วรู้สึกว่าถ้าได้เล่นด้วยกันคงดี ใช่ก็แบบคิดอยู่ตลอดว่าอยากอยากเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อยู่ๆพี่แชมป์ก็บอกว่าเนี่ยพี่ว่าจะทำหนังสั้นให้เรานะเป็นแบบวันแต่งงานอะไรเงี้ยแล้วก็ ดี ใช่
ใจมากเลยค่ะ ก็เอ่อ
แต่หนังเรื่องนี้คือไม่ได้ไปไปเอ่อไป on air หรืออะไรนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมีฉายที่เอ่อในงานแต่งด้วย ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวงานแต่งนี้ก็เดี๋ยวมีไลฟ์สดใน Facebook ด้วยนะฮะ

แล้วก็ที่สำคัญได้ดูหนังสั้นด้วย

ชีวิตคู่หมายถึงว่าวางแผนมี มี น้องใช่ ไหมมีน้องเมื่อไหร่

เขาบอกว่าขออีกประมาณสองปีผมก็ คิดว่าอีกสักสองสามปีอะฮะ อืม
ใช่เพราะหนูก็ยังยังถ่ายละครอยู่เลยตอนนี้ยังมีติดถ่ายอยู่อยู่หลายเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ
ก็น่าจะทำงานก่อนสักสองปี

มันท้องช่วงนั้นไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ

ใช่ พอได้ยินข่าวว่ามีข่าวแบบนี้ออกมา ก็ตล
อย่างบางครั้งเราไปบอกแบบเพื่อนๆอย่างเงี้ยว่าเนี่ย

ว่าแบบฮะ ทำไม รีบแต่งแล้วก็จะมองที่ท้องรีบ แต่งจัง
หนูว่าเฮ้ยท้องโตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็

ใช่ ค่ะ แล้วเป๊กล่ะคะตอนที่ทราบข่าวรู้สึกไงบ้าง ทราบข่าวว่า อ๋อ มีคนเมาส์
เรารู้สึกว่า เราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาที่เขาหมายถึงเราก็โอเคแล้วฮะเราไม่ได้รู้สึกอะ
เลยใช่ อืม โอเคเรื่องนี้แล้ว ก็ อืม อะ เรื่องถามถึงแหวน มั่นวันนี้นะครับอ๋อ ครับ
เป็นแหวนอะไรยังไงครับ
ต้องบอกอย่างนี้ฮะ คือแหวนของเราเนี่ย ราคาไม่ได้แพงไม่ได้สูง แต่คือความหมายมันคือ มันเป็นโซ่ ลูกโซ่อย่างเงี้ยฮะ

ใช่ไม่ได้แพงไม่ได้ราคาแพงไม่ไม่ได้แบบว่ามีมูลค่าแต่มีความหมายที่ลึกซึ้งฮะ
คือโซ่นี่คือความผูกมัด ผูกมัดที่เราจากสองคนเป็นหนึ่งคนนะฮะ
แล้วก็มันจะมีลักษณะเป็นเหมือนกากบาทที่จริงมันคือเหมือนไม้กางเขนใช่
ซึ่งเป็นตัวแทนของเอ่อของคริสเตียนนะฮะของพระเยซูคริสต์ซึ่งเอ่อเป็นความรักที่เสียสละ
แล้วก็เป็นความรักที่อดทนนานไม่ เอ่อไม่จดจำความผิดแล้วก็เป็นความรักที่เอ่อ เชื่ออยู่เสมอแล้วก็มีความหวังอยู่เสมอประมาณเนี้ยฮะ
ผมว่าอันใหม่นี้น่าจะ น่าจะ โอเคนะ โอเค มัน ได้ละ ได้ละ ได้ละให้พิงพิงไว้หน่อย พิง
มันจะบังนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกครั้งที่ตอบจะหล่นลงมา
โอเค ได้ฮะผมกดไว้ได้ครับ โอเค
ช้อนวางกับโต๊ะแบบนี้ โอเค ได้ยินอยู่ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะมันจะไม่มันจะไม่เห็นนะ เอาไม่เห็นโอเค
ตอนนี้เอ่อ อยู่ในช่วงเขาเรียกขอแบบอยู่ ทำไปแล้วก็ออกแบบเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็คิดว่าน่าใช้เวลาสร้างประมาณเอ่อที่ที่คุยคุยไว้น่าประมาณปีกว่า
เป็นแถวไหน ใช่แถว

บ้านผมเองใช่ แต่อันนี้ก็คือแต่งแล้วอยู่ยังไงก่อนคะ ก็
ตอนนี้คือเราก็เดี๋ยวผมจะให้น้องมาอยู่ที่บ้านผม
แล้วก็แต่ที่จริงคือก็อยู่ ที่บ้านน้องด้วย ไปไปมามา
ไปกลับด้วยเพราะว่าผมก็ทำงานน้องก็ทำงานครับ
ก็ ไม่ซีเรียสเพราะว่ารอให้เรือนหอเสร็จก่อน

คือน้องยังถ่ายละครอยู่อะตอนแรกกะว่าจะวางแผนไปไปญี่ปุ่น อาทิตย์หน้า
แต่คือน้องยังถ่ายละครอยู่แล้วเขาก็เร่งปิดกล้องด้วยก็เลย
งั้นเดี๋ยวให้ให้น้องเขาถ่ายให้เสร็จก่อน
คิดว่าน่าจะ ใช่พฤศจิกาธันวาไปญี่ปุ่น ธันวา
ทำไม ถึงเลือกไปญี่ปุ่น ใช่ครับนี่ ใช่หนูชอบญี่ปุ่นมากเลยค่ะ
เป็นประเทศที่ชอบที่สุดแล้วตั้งแต่ไปเที่ยวมาค่ะ

มีแบบหิมะตกมีดอกไม้มีฤดู

ในพิธีของการการแต่งงานแบบคริสเตียนเนี่ย

เราจะไม่มีเรื่องของสินสอด

แม้ทั้งคนที่มางานวันนี้ปกติจะมีการรับซองใช่ไหมฮะ

เพราะว่าพิธีของการแต่งงานแบบคริสเตียนเนี่ย

แล้วก็ผู้ที่เป็น กลางเจ้า
ทุกอย่างจะมีแค่ความสัมพันธ์แล้วก็ความรักเท่านั้นครับ

เมื่อสัญญาก็ เอ่อ สำหรับสำหรับพี่เองก็
ก็จากวันนี้ พี่จะดูแลน้องให้ดีที่สุด จนลมหายใจสุดท้าย
แล้วก็ ไม่ว่าจะมีความทุกข์หรือมีความสุขไม่ว่าจะรวยหรือจน
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ความรักจะอยู่กับเราตลอดไป
แล้วก็ จะอยู่เคียงข้างพี่
ไม่ว่าพี่ทำอะไรก็จะมีน้องเป็นกำลังใจให้
หรือว่าไม่มีน้องก็จะอยู่ข้างๆพี่เป็นกำลังใจให้พี่ตลอดไปค่ะ